หลังจากเกิดเหตุการณ์ช็อกโลกนะครับในค่ำคืนของวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นของอังกฤษครับ
แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุตกกระแทกพื้นบริเวณนอกสนามห่างไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ก็ส่งผลให้บนเครื่องนั้นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าคนด้วยกันครับ
หรือว่าประมาณตีสองนะฮะในเวลาของประเทศไทยนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าคน
ทุกคนนั้นเป็นผู้ที่มีชื่อเดินทางบนเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าว
และแม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันอัตลักษณ์อย่างเป็นทางการ
เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นี้พอเครื่องบินตกแล้วมันเกิดเป็นไฟลุกท่วม
คือเครื่องมันระเบิดนะคะแล้วก็ไฟลุกท่วมไม่สามารถที่จะระบุอัตลักษณ์ได้แน่นอนว่าคนไหนคือใคร

แล้วผู้โดยสารทั้งหมดห้าคนก็อยู่ในเครื่องบินแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ
ซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยห้าคนประกอบไปด้วยทางด้านของนายแอริกสวัตเฟอร์นะครับเป็นนักบินที่หนึ่ง
ซาเบร่าโรซาเลโควิชเป็นนักบินที่สอง
และผู้โดยสารสามคนนะฮะตามภาพที่เราขึ้นให้บนหน้าจอ
คือคุณวิชัยศรีวัฒนประภาครับ

แล้วก็นายกวีพรพันธแพร่ซึ่งเป็นผู้โดยสาร
แล้วก็เป็นทีมงานของเจ้าสัววิชัยที่โดยสารไปด้วย
หลังจากที่มีการยืนยันรายชื่อของผู้เสียชีวิตทั่วโลก
วงการกีฬาวงการฟุตบอลวงการบันเทิงแวดวงธุรกิจ
ต่างร่วมกันแสดงความเสียใจ

เราสูญเสียบุคคลสำคัญบุคคลที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างศรีวิชัยไป
ไปทำให้สโมสรฟุตบอลนั้นกลายเป็นแชมป์พรีเมอร์ลีกอังกฤษได้
อย่างที่ไม่มีใครคิดคาดฝันว่าจะขึ้นมาได้ในเวลาไม่กี่ปี